กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยนะคะ
พระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะนำลักษณะคือเป็นพลอยพลอยสีแดงค่ะ
บอกว่ามีญาติโยมเนี่ยเอามาถวายให้ที่วัดต้องการจะขาย
เนี่ยก่อนหน้านี้จำได้ไหมโคตรพลอยอะโคตรพลอยสีน้ำเงินน่ะ
ใช่ฮะอันนี้ก็คล้ายกันเลยนะ คล้ายกันนะคะ
แต่อันนี้เป็นสีแดงค่ะเนี่ยพระลูกวัดตรงเนี้ยค่ะ
เอามาให้นักข่าวดูตั้งใจอยากจะขาย
นี่เป็นคือพลอยยักษ์แดงนะ ใช่นะคะ
นี่พระบุญมาโสภานะคะเป็นหลวงตาค่ะคุณผู้ชมอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
ที่วัดศิลาดอกไม้ที่เพชรบูรณ์นะเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่รู้ไหมคะ
สักประมาณหกขีดครึ่ง หลวงตาเล่าให้ฟังบอกว่า
สักประมาณหกปีก่อนมีญาติโยมมาทำบุญที่วัด
แล้วตั้งใจเอาพลอยสีแดงมาถวายให้วัด
ก็คือเป็นทรัพย์สมบัติวัดแต่หลวงตาบอกว่าแหม
รู้สึกถูกใจแล้วก็ถูกฉลกกับพลอยสีแดงนี่เหลือเกิน
ก็เลยบอกอะงั้นอัตมาขอแล้วกันก็คือเป็นทรัพย์สินส่วนตัว

หลังจากนั้นญาติโยมบอกว่าได้หินก้อนนี้มาจากถ้ำแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเขาค้อแต่ไม่สามารถครอบครองเอาไว้ได้
คือเหมือนไปเจออะไรบางอย่างเป็นสิ่งลี้ลับ
ก็เลยไม่อยากครอบครองไว้นะคะก็เลยตัดสินใจนำมาถวายวัด
หลวงตาก็เลยเก็บรักษาไว้ที่กุฏิของหลวงตา
หลังจากนั้นพอบรรดาเซียนพระรู้มาขอซื้อ
ขอซื้อในราคาพันถึงสองพันบาท
หลวงตาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ราคานี้หรอก
มันถูกไปเพราะว่าหลวงตาเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่จันทร์
จันทร์เนี่ยพลอยเยอะ เหมืองพลอย
หลวงตาก็จะมีทักษะในการดูแล้วก็มีความรู้อยู่บ้าง
ท่านก็เลยบอกว่าอยากให้คนที่มีความรู้จริง
มาช่วยดูหน่อยได้ไหมว่านี่คือพลอยหรือเปล่า
ถ้าเป็นพลอยจริงขายได้ราคามากกว่า
ถึงสองพันนะคะ อยากจะปล่อยเลยนะ ปล่อยคือ
มีราคาเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าขายได้เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ไม่เคยสักที อ๋อ หลวงพ่อจะขายไปทำอะไรครับเอาเงินไปทำอะไรครับ ก็กะว่า มันสร้างไอ้นั่นมั่งถ้าพูดถึงมันได้เยอะนะ แต่ว่าจะสร้างศา ครับ
หลวงตาบอกจะเอาเงินที่ขายได้มาสร้างสารานะคะ
ทีนี้คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด
ก็ต้องเป็นอาจารย์ออสนะคะรองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

ก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะคือเอาแบบนี้
อาจารย์ออสบอกว่าผมยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ชัดว่าใช่หรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดว่าดูจากลักษณะภายนอก
คือเอาไปเทียบเคียงกับโคตรพลอยสีน้ำเงินครั้งก่อนเนี่ย

มันคล้ายกันนะคือครั้งก่อนตรวจสอบแล้วไม่ใช่พลอย

นี่อาจจะไม่ใช่พลอยค่ะ
มีลักษณะโค้งมนต์คล้ายกับเกิดการหล่อ
เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นแล้วก็มีฐานตัด
แต่ว่าโชคไม่ดีอย่างก็คือว่ากล้องไม่ได้ซูมเข้าไปดูตรงด้านเนื้อในนะครับ
ถ้าดูตรงด้านเนื้อในถ้ามีฟองอากาศเนี่ย
ก็จะคล้ายกับเคสเก่าของพลอยสีน้ำเงิน
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมาก

คุณผู้ชมครับไปดูความทุกข์ของคุณป้าคนหนึ่งเขาบุกไปที่การประปา
เขาบอกว่าจะมาตัดน้ำฉันทำไมจะตัดน้ำจะยกมิเตอร์ไปทำไมไม่บอกฉันก่อน
ฉันไม่ได้หนีนะแต่ฉันไม่มีขอความเห็นใจบ้างไปฟังหน่อยฮะ
แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะ
เจ้าที่การประปาเขาทำตามระเบียบเพราะว่าคุณป้าเขาค้างค่าน้ำสามเดือน
ก็ยกมิเตอร์ไปคุณป้าก็บอกว่าแหมจะมายกไปจะมาตัด
ไม่บอกไม่กล่าวกันก่อนล่ะเผื่อมีเงินจ่ายอะไรแบบนี้
คุณป้าก็เลยบุกไปต่อว่าเลยนำไปตัดน้ำฉัน
ฉันต้องเดินทางมาเสียเงินค่าต่อมิเตอร์ต่างนานา
คุณป้าบอกทำไมไม่เห็นใจกันบ้างสถานการณ์แบบนี้มันก็ลำบากอยู่แล้ว
นะฮะคุณจะบอกกันก่อนค่าน้ำค่าไฟทุกวันนี้มันก็หายาก
สถานการณ์แบบนี้มันก็ลำบากถ้าขุดน้ำบาดานใช้ได้ขุดเองไปแล้ว
เจ้าที่ก็ชี้แจงกับคุณป้าตามระเบียบนะคะ
ค้างค่าน้ำสามเดือนก็ต้องยกมิเตอร์ตัดน้ำอัตโนมัติ
ถ้าเกิดว่าคุณป้าไม่ชำระอะไรแบบนี้ก็มีการโต้เถียงกันไป
บอกว่าป้าโดนตัดน้ำปลาปลาไม่บอกช่วยเห็นใจประชาชนด้วย
ขอเป็นตัวแทนประชาชนขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
บุกไปโวยโดนตัดน้ำปลาปลาเลยทีเดียว
ถ้าจะตัดมิเตอร์น้ำก็ควรจะบอกก่อนดีไหม
ช่วยกันทุกชีวิตต้องดิ้นรนการประปาส่วนภูมิภาค
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเพราะว่าก็ต้องฟังความสองด้าน
หลายคนก็คอมเมนต์ทั้งเห็นใจคุณป้า

แต่บางส่วนก็บอกว่าก็การประปาเขาทำถูกต้องตามระเบียบเขา

แต่นี่คือค้างสามเดือนเขาก็เลยต้องตัดแล้วก็ยกมิเตอร์ไปแบบนี้

ให้ผ่อนผันได้หรือเปล่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้